ไทยลีกสามโซนภาคใต้จัดประชุมหารืออนาคตของแต่ละทีมนะครับ
หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นส่งหนังสือให้ตอบรับว่าจะส่งแข่งขัน
ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หรือไม่ และให้ตอบหนังสือกลับใน เจ็ด วัน
โดยที่ประชุมนะครับก็มีมติเป็นเงื่อนไขหกข้อ
เสนอต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคืออย่างแรกเนี่ย
เรื่องเงินสนับสนุนจากสมาคมนั้นยังได้เท่าเดิมหรือไม่
เงินค่าเดินทางในการแข่งขัน
รูปแบบการจัดการแข่งขันในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นไปในแบบปิดหรือว่าเปิดให้
บอลเข้าชมอย่างที่ห้าครับเรื่องการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนวันแข่งขันในทุกนัด
หรือว่าครั้งเดียวในนัดเปิดฤดูกาลและหก
เรื่องการเยียวยาสนับสนุนสโมสรสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับ
โดยทางที่ประชุมนะครับขอให้ทางสมาคมฟุตบอลชี้แจงประเด็นต่างในเจ็ดวันครับ
ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขที่รับได้ก็จะส่งแข่งขัน
แต่ถ้าไม่เป็นไปตามนโยบายของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยบทสรุปสุดท้ายก็คงจะใช้สิทธิ์พักทีม
เพราะว่าในปีนี้ทีมในโซนภาคใต้เองก็ประสบปัญหาค่อนข้างมากเช่นกันนะครับ